ที่สุพรรณบุรีมีคดีลูกทรพีค่ะลูกชายทะเลาะกับพ่อ

เอาขวานจามหัวพ่อจนตายคาบ้านแล้วตัวเองไม่ได้หลบหนีไปไหนนะคะ
ตำรวจเข้าไปจับกลุ่มตัวได้ค่ะ
ตำรวจสพทุกคอกในอำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรี
รับแจ้งเหตุมีคนฆ่ากันตายนะคะ
ที่บ้านเกิดเหตุค่ะข้างบ้านไปพบศพนายทองสุกบุญเกิดอายุเจ็ดสิบห้าปีค่ะ
จมกองเลือดศีรษะมีบาดแผลลึกถูกฟันด้วยของมีคมกระโหลกแตกเลยค่ะ
ผู้ก่อเหตุชื่อวนายสุวิวัฒน์บุญเกิดอายุสามสิบสองปีไม่ใช่ใครที่ไหน
เป็นลูกชายค่ะลูกชายผู้ตายนั่นแหละ

ในมือถือขวานใช้ในการก่อเหตุที่ฟันพ่อตัวเองเนี่ยนะคะ

คนที่เป็นพี่ชายของผู้ก่อเหตุชื่อว่านายโกมลเล่าว่าน้อง
เคยเสพยาเสพติดจนหลอนเสียสติเคยไปรักษาที่โรงพยาบาลละ สองถึงสาม
วันที่ผ่านมาค่ะได้ยินน้องชายบ่น
บ่นบ้างโวยวายบ้างแล้วก็เห็นในมือถือขวานเนี่ยแกว่งไปแกว่งมา
แม่ก็หลบค่ะแอบไปอยู่บ้านญาติเพราะกลัวน้องจะเข้ามาทำร้ายร่างกาย
กระทั่งเมื่อวานนี้ ตัวเขาเองนั่งอยู่ข้างบ้าน
ได้ยินเสียงน้องทะเลาะกับพ่อดังเลย
เรื่องพ่อเปิดวิทยุเสียงดัง
ก่อนที่น้องจะคว้าขวานจามหัวพ่อ
แล้วก็ลากศพจากบ้านไปไว้ที่พื้นดินข้างล่างค่ะ
จากนั้นก็ขึ้นมาหลบอยู่บนบ้านเอง
ตัวเองไม่กล้าทำอะไรเพราะน้องชายตัวใหญ่กว่า
ก็เลยโทรศัพท์ให้ตำรวจแจ้งมาจับกลุ่มตัวไปนะคะ
ผู้ก่อเหตุหลังจากถูกจับกลุ่มตัวให้การ
ว่าสาเหตุที่ใช้ขวานจามหัวพ่อตัวเอง
เพราะโมโห ที่พ่อมาด่ามาว่า
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวผู้ต้องหาไปดำเนินคดีข้อหานัก
ทำร้ายบุพการีจนเสียชีวิตนะคะ
ซึ่งจะดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายต่อไปค่ะ